แหมคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้มาอัปเดตกันหน่อยแล้วกัน
สำหรับนางเอกน้องใหม่ของวิกน้อยศรีโบเมลดาค่ะ
ดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนเลยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธอมีโอกาสไปรำบวงสวงองค์พญานาค
เหมือนกับรุ่นพี่ในช่องไม่ว่าจะเป็นเบลล่านะ
ไม่ว่าจะเป็นยาย่ารวมไปถึงแต้วนัทพรด้วยนะคะ
พอเป็นคิวของเธอเนี่ยโบเมลดาบอกว่าโอ้โหเธอปลื้มใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากนะที่ได้ไปร่วมงาน
สวยนะสวยนะแต่ก็ไม่วายถูกจับไปเปรียบเทียบกับนางเอกคนอื่นของช่อง
แล้วก็ถูกมองว่ามาได้ไม่นานก็ขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องแล้วเหรอ
โบทั้งทีก็ขอจ่อไมค์ถามหน่อยละกันนะคะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าน้อยใจเหมือนกันนะ
แต่ก็ขอมองในแง่บวกแล้วกันว่าโดนติโดนชมเพราะว่ามีคนติดตามผลงาน
มันก็มีนิดนึงแหละแต่ด้วยหนูก็สามารถเขาเรียกว่าจัดการกับกระบวนการความคิดเราได้อะ
มันก็มีน้อยใจแต่ก็แบบพอมาคิดอีกมุมนึงอะ
มันไม่ได้มีมุมเดียวอยู่แล้วค่ะเวลาเขาพูด
เขาก็คงอยากจะให้เราแบบดีขึ้นพัฒนาขึ้น
คนที่เขาติเขาชมเหมือนเป็นแบบ
อย่างน้อยเขาก็ดูผลงานเรานะ
เขาถึงแบบเป็นคนนึงที่กล้าที่จะออกมาพูดว่า

ถ้าในสิ่งที่เขาพูดมันเป็นความจริงที่เรารู้สึกว่าเออว่ะจริงด้วย
แล้วก็เปลี่ยนไม่เห็นจะยากเลยดีกว่าไม่มีคนมาพูด ดีนะเป็นวิธีการมองโลกในแง่ดีนะคะคนติก็เพื่อจะก่อเพื่อไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนั่น